ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับถังก๊าซหุงต้ม
มันระเบิดครับระเบิดบ้านพังยับเลยมีคนเจ็บสองราย
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับจุดเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ในบ้านพบสิ่งของเครื่องใช้โครงสร้างบ้าน

นอกจากนี้ยังพบผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
คือนายนโรงชัยอายุพัฒน์อายุสี่สิบหกเป็นเจ้าของบ้าน
และท่านยังเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งด้วย
ส่วนอีกคนเป็นลูกชายอายุสิบสี่นะครับ
มีบาดแผลถูกแรงอัดของระเบิด
แล้วก็มีไฟลวกตามร่างกายหลายแห่งกู้ภัยปฐมพยาบาล

ตอนที่นำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
นายนโรงชัยเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ทำกับข้าวอยู่กับลูกนะ
แล้วก็เดินออกมาจากห้องครัวมาที่ตัวบ้าน
ได้กลิ่นก๊าซรั่วแล้วล่ะ
กลิ่นทั่วบ้านเลย ก็เดินเข้าไปในห้องครัวอีกครั้ง อืม
พบว่าที่เตาแก๊สเนี่ยนะครับไฟดับแล้ว
แต่มีกลุ่มก๊าซรั่วแล้วเหม็นรุนแรงนะครับ
ก็เลยเอื้อมมือไปปิดวาวแต่จังหวะนั้นมันระเบิดครับ

เขาเนี่ยถูกแรงอัดกระเด็นออกจากครัวนะ

ได้รับบาดเจ็บส่วนลูกชายอยู่ห้องโถง

เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่กันสามคน
พ่อแม่ลูกแต่แม่เนี่ยยังไม่กลับจากทำงาน
ได้ยินแล้วเสียงระเบิดดังสนั่นเลยก็รีบวิ่งออกมา
เห็นตัวบ้านก็พังเสียหายจากแรงระเบิดแล้ว
ก็ช่วยกันดับไฟสิทีนี้นะครับกลัวจะลาม
ให้มาช่วยเหลือแล้วก็เตือนภัยนะ
ถ้าได้กลิ่นก๊าซรั่วเนี่ยนะครับ
เปิดประตูระบายอากาศทันทีนะและอย่าให้เกิดประกายไฟครับ
หรือเราได้กลิ่นแก๊สนะครับ เราต้องอย่าเพิ่งทำอะไรเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า
เกี่ยวกับการที่แก๊สอะไรต้องเปิดเปิดออกให้หมดเปิดประตูเปิดหน้าต่างออกให้หมด
ล่าสุดลูกชายที่อายุสิบสี่ที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้วนะ
แต่คุณนรงชัยก็ได้รับบาดเจ็บนะไม่ใช่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
เนื่องจากคือมีบาดแผลถูกไฟไหม้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไง นะครับจากนี้ต้องดูสิ ค่ะ
กลัวติดเชื้อมันเบิร์นครับแล้วห้ามเยี่ยมนะฮะห้ามเยี่ยม
หลังจากเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับเบื้องต้นคาดว่า
สาเหตุเกิดจากก๊าซรั่วแล้วก็เกิดประกายไฟมันก็เลยระเบิดบึ้มพังเสียหายแบบนี้ครับ